วันนี้วันที่เท่าไหร่ละยี่สิบหกใช่ไหมอีกไม่กี่วันเดี๋ยวนับ

แล้วก็จะไปเจอกับเรื่องราวที่มันแบบว่า

ฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปนี่เลยนะครับที่คำชโนธ

แล้วไปเจอกับหลานแล้วก็ยายคู่หนึ่ง

อยากรู้เหมือนกันไปเจออะไรดูกันหน่อยนะครับ
เดือนละสองงวด มีสิทธิ์รวยติด
รวดแจ็คพอตสักงวดก็เป็นเศรษฐี ความหวังของคนจนจน ที่อยากเป็นคนฐานะ

เพื่อกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ในวันที่ใกล้จะถึงการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

เอาล่ะผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับนี่เลย
คู่นี้ยายและหลานสาว
เป็นชาวจังหวัดชายภูมิกำลังใช้โทรศัพท์มือถือ
ส่องไปส่องมาที่ต้นไสที่หักโค้นลงมา

แล้วอยู่หลานก็บอกว่า
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วยายจ๋า

ยายก็บอกว่าเอาได้เลขแล้วเหรอเอาละงั้นเดี๋ยวเรากลับกัน
หลานก็บอกว่าเปล่าหรอกแบตหมดเรียบร้อยแล้ว

มืดตื้อเลยส่องไม่เจอสักที
แซวเล่นจริงเขาบอกว่าเขาเจอนะ

เจออย่างที่เขาต้องการตัวเลขอะ บอกได้ไหมล่ะ
หลานเขาบอกไปแบบนั้นบอกว่าเจอแล้ว
ยายถ่ายเก็บไว้ไหม

พอรู้ว่าต้นไสให้เลขเด็ดกับยายหลานคู่นี้

เผื่อเราจะเจอกับเขาบ้างก็ไปถูไถ

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
วิจารณญาณในการรับชม
แต่ถ้าอยากจะไปก็ต้องใช้เวลากันหน่อยละกัน
ที่คำชโนธบอกเลยว่าคนเยอะ

นอนให้พอกินมาให้ดี

ส่องไปส่องมา